เลยคนนี้ครับหัวหน้าครับหัวหน้าอนุทินนะฮะ
เอ๊ะวันนี้ส่งสัญญาณชัดกว่าเมื่อวานอีกนะคุณผู้ชมคุณวราพร
บอกว่าโคต้ารัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องดีลจบก่อนโหวตนายกนะ

คุณผู้ชมฟังแล้วยังไง ช่วงนี้อย่ากินเกาเหลาเลย
กินเส้นกันดีกว่านี่ฮะนี่ฮะที่รัฐสภาครับ
คุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
ให้สัมภาษณ์ถึงความไม่ชัดเจนดีกว่าไม่ใช่ความชัดเจนหรอก
ความไม่ชัดเจนในการแบ่งโคต้ากระทรวง
ว่าขณะนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการแบ่งกระทรวงนะ
นะครับโดยพักภูมิใจไทยเนี่ยได้คุยกันเบื้องต้นว่า
อาจจะได้เก้าอี้สี่บวกสี่รัฐมนตรีสี่รัฐมนตรีช่วยสี่นะครับ
ส่วนจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องได้กระทรวงเดิม
คุณอนุทินก็บอกว่าถ้ามีความต่อเนื่องมันก็ดีไหมล่ะ
แต่เวลาคุยกันก็ไม่ควรจะตั้งข้อจำกัดอะไรไม่ใช่เหรอ
นะครับต้องว่ากันด้วยเหตุผลนะครับ
คงไม่ถึงขั้นให้โหวตก่อนละมั้งแล้วค่อยมาตกลงทุกอย่าง
ขณะที่ผู้สื่อข่าวถามย้ำอีกคุณอนุทินนะบอกว่า
นะครับพรรคภูมิใจไทยได้คุยเบื้องต้นแล้วใช่ไหม
นะครับคุณอนุทินตอบว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น
มันควรจะจบก่อนผู้สื่อข่าวเลยถามบอกแบบนี้แสดงว่า
นะครับได้เปิดการคุยไปแล้วใช่ไหมนะครับ
คุณอนุทินก็พยักหน้าตอบว่าใช่
แต่พักเพื่อไทยยังไม่เคยยืนยันอะไรมา
ซึ่งจะนัดคุยกันสองสามวันนี้แหละคุณสื่อข่าว
ผู้สื่อข่าวแซวมั่งมาถามถามแล้วไม่ค่อยได้อะไร
ก็เลยแซวแซวว่าเห็นช่วงนี้โพสต์นะครับไปกินส้มตำ
ร้านประจำสองรอบแล้วเนี่ยนะครับ
ช่วงนี้มีเมนูอะไรใหม่มาแนะนำไหมฟังคุณอนุทินฮะ

โอเค ครับผม ระวังนะครับ